เราติดตามเรื่องราวควันหลงของทีมชาติไทยนะครับ

แล้วก็เก็บหนึ่งแต้มสำคัญแล้วก็สู้ได้แบบสนุกสูสีนะครับ
ส่วนหนึ่งเรื่องคือหลังจากที่แข่งขันเสร็จแล้วเนี่ย

ไปที่ฟิลิปปินส์เพื่อไปแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคลับ
หมายเดียวของทีมชาติไทยก็คือการเป็นแชมป์ให้ได้ครับ
เราเป็นแชมป์เก่านะครับในรายการอาเซียนคลับนะครับ
เมื่อครั้งที่แล้วก็จัดตัวนะครับ
มีประเด็นเรื่องของการตัดตัวด้วย

โดยการเดินทางไปครั้งนี้ก็มีนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
พลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงเดินทางไปส่งด้วยตัวเอง
เช่นเดียวกับชนะทิพย์สงกระสินนะครับก็มีแฟนสาวเมพิชนาธินะครับเดินทางไป

ที่มีข่าวว่าเป็นทีมน้องใหม่ในศึกเจลีกให้เขาสนใจจะขอยืมตัวไปร่วมงานด้วยหนึ่งฤดูกาล
ต้องติดตามข่าวหลังจากจบอาเซียนคลับนะครับว่าจะเป็นอย่างไร
ส่วนการจัดตัวนะครับซิโก้ก็บอกว่าสาเหตุที่ไม่มีชื่อของธนาชนะบุตร
จากว่าต้องรักษาอาการบาดเจ็บ สองถึงสาม สัปดาห์
ส่วนอีกหนึ่งคนก็คือนัทพลมาลาพันธ์กองหลังที่ลงเล่นเมื่อวานในการเจอกับออสเตรเลีย
ก็ทำหน้าที่ได้พอใช้ได้เลยนะครับสำหรับการเล่นทีมชาติเกมแรก
ก็บอกว่าปรึกษากับทีมงานแล้วว่าจะกลับมาใช้ระบบแผงหลังสี่คน
ซึ่งกองหลังตัวกลางก็มีทั้งกรวิทนาวิเศษที่พ้นโทษแบนกลับมาจากบอลโลกรอบคัดเลือก
แล้วก็ซ้อมกับทีมอยู่แล้วธนบุญเกษารัฐยืนเป็นตัวหลัก

รวมถึงอดิษรพรมรักนะครับและมีปวีวัฒน์บุญยงอีกหนึ่งคน
ซิโก้ย้ำอีกครั้งนะครับว่าไทยนั้นไปในหน้าแชมป์เก่า
เป้าหมายเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากการป้องกันแชมป์ให้ได้ครับ
เราไปในฐานะแชมป์เราไปป้องกันแชมป์
ฉะนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นอย่างอื่นไม่ได้
เป้าหมายเราอยู่ที่ตรงนั้นนะครับแต่เราคงไม่ประมาทนะครับ
เพราะว่าในทุกทีมในย่านอาเซียนเนี่ย
พวกเรารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องการที่จะล้มทีมชาติไทยเรา
ฉะนั้นเราจะเดินเกมในทุกเกมนะครับให้เต็มที่
แล้วก็ผมเชื่อว่าน้องๆทุกคนเนี่ยเข้าใจแท็กติกวิธีการเล่น ที่เราได้ ฝึกซ้อมกันมานะครับ นายกสมาคมไปก็ต้องมีการถามถึงประเด็นสำคัญนะครับผลงานของซิ
ที่อาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์บ้างนะครับก็ถามเลยว่าเรื่องสัญญาเป็นอย่างไรนายกก็บอกนะครับว่า อยากให้ทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับโดยเฉพาะเกมบอลโลกรอบคัดเลือกที่เหลืออีกห้าเกมแล้วก็อาเซียนคัพซึ่งไทยเนี่ยมีเป้าหมายในการป้องกันแชมป์แล้วก็เดี๋ยวพิจารณากันอีกทีนะครับเพราะว่า
ในรอบแรกแล้วก็สิงคโปร์รวมถึงอินโดนีเซีย
เกมแรกเจอกับอินโดนีเซียนะครับในวันเสาร์ที่สิบเก้าพฤศจิกายน
อันดับหนึ่งแล้วก็สองของกลุ่มจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ
ซึ่งรอบรองถึงรอบชิงนั้นก็จะเตะแบบเย่าเยือนนะครับ
อย่างที่เราทราบกันก็ติดตามเชียร์ผลงานของทีมชาติไทยกันได้ครับ